รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันนะครับว่านายชนสวัสดิ์อัศวะเหม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับ

ขณะที่ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ชี้แจงขั้นตอนของการพักโทษว่า
สามารถทำได้ตามระเบียบโดยนายวุฒิชัยเจวิริยกุล
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ชี้แจง
ถึงกรณีการปล่อยตัวโดยใช้เงื่อนไขการพักโทษของนายชนสวัสดิอัศวเหม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับว่า
กรณีดังกล่าวไม่ใช่การพักโทษอย่างที่หลายฝ่ายเข้าใจ
แต่ว่าเป็นการลดวันต้องโทษจำคุก
โดยผู้ต้องขังได้ทำการยื่นเอกสารขอลดวันต้องโทษ

แต่เมื่อพิจารณาทบทวนจำนวนวันลดโทษจำคุกแล้ว

ทำหนังสือรายงานไปยังกรมราชธรรมให้ระงับการปล่อยตัว
เงื่อนไขการปล่อยตัวกรณีลดวันต้องโทษจำคุก
ผู้ต้องขังจะต้องมีคุณสมบัติเป็นนักโทษเด็ดขาด
จำคุกมาแล้วตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป

นักโทษเด็ดขาดที่ได้รับอนุญาตให้ออกไปทำงานสาธารณะนอกเรือนจำ
จะได้รับประโยชน์ลดวันต้องโทษจำคุกให้เท่ากับจำนวนวันที่ออกไปทำงาน
คือออกไปทำงาน หนึ่ง วัน ก็จะได้รับวันลด หนึ่ง วัน
ขณะที่พลเอกภัยบุญคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุนะครับว่า
จากการตรวจสอบรายชื่อผู้ต้องโทษที่รับการพักโทษมีชื่อของนายชนสวัสดิ์จริง
จึงสั่งการให้ประหลัดกระทรวงยุติธรรมและอธิบดีกรมราชธรรมไปทบทวนและกลั่นกรอง
เรื่องดังกล่าวใหม่อีกครั้งว่าการพักโทษดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่
เพื่อไม่ให้เกิดข้อคอรหาพร้อมกับกำชับให้ผู้บัญชาการเรือนจำ
ดำเนินการเรื่องดังกล่าวอย่างรอบครอบเพื่อให้สังคมตรวจสอบได้
และโดยตัวเองจะเป็นผู้ที่ควบคุมแค่นโยบายเท่านั้น
ไม่เข้าไปแทรกแซงการดำเนินการของเรือนจำครับ